สภาพของแม่น้ำโขงที่ไหลผ่านพื้นที่ทางตอนเหนือของจังหวัดเชียงรายตอนนี้กำลังแห้งขอดหนักนะครับ
ส่งผลกระทบกับเรือสินค้าแล้วก็เรือท่องเที่ยวจากประเทศจีนจนต้องจอดกลางทาง
เนื่องจากว่าใบพัดเรือเสียหายจากการกระแทกกับโขดหิน
ภาพมุมสูงที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้บันทึกสภาพแม่น้ำโขง ตั้งแต่สามเหลี่ยมทองคำอำเภอเชียงแสน ไปถึงบ้านมองป่าแหลบางมองป่าแล้วนะครับ
ประเทศพม่า เห็นได้ชัดถึงสภาพก่อแก่งหินที่ผุดขึ้นเป็นระยะ หลังระดับน้ำในแม่น้ำโขงลดต่ำลง
โดยจุดที่แม่น้ำโขงกว้างแล้วก็ตื้นที่สุด อยู่ห่างจากสามเหลี่ยมทองคำไปทางทิศเหนือประมาณ ห้าสิบสาม กิโลเมตร
พบว่าตลอดเส้นทางเดินเรือเห็นโขดหินแล้วก็เนินทรายโผล่ขึ้นมาตลอดทาง เป็นอุปสรรคต่อการเดินเรือเป็นอย่างมาก
บางจุดโขดหินโผล่ขึ้นมาสูงกว่า สอง เมตร ทำให้การเดินเรือซึ่งมีทั้งเรือนำเที่ยวแล้วก็เรือบรรทุกสินค้า สัญจรด้วยความยากลำบาก
แล้วก็ทำให้เรือบรรทุกสินค้าขนาด สี่ร้อยห้าสิบ ตันของจีน ที่บรรทุกของมาจากท่าเรือในมณฑลยูนนาน

ผู้ประกอบการเดินเรือท่องเที่ยวระหว่างประเทศ

ว่าขณะนี้ระดับน้ำโขงลดลงมาก
ส่งผลต่อเรือที่กินระวังน้ำเกิน หนึ่ง เมตร

โดยเฉพาะบริเวณที่จุดบ้านมองป่าแล้ว
และต้องอาศัยความชำนาญของกัปตัน
โดยล่าสุดเพราะว่ามีเรือบรรทุกสินค้าบางลำ

ใบพัดเรือกระแทกโขดหินเสียหาย

จึงจะสามารถเดินเรือต่อไปได้